ที่พี่เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์เนี่ย
ออกตามหาวงจรปิดของเขา
แกวนอยู่แถวนั้นน่ะนะพระรามเจ็ดนั่นน่ะ

แต่ทีนี้ที่ทำหนังสือขอไปยังผู้ว่ากฟ

ไปดูซะหน่อยนี่พี่เต้ก็ไปที่ไหน

ดักรอรอคุยกับเขาเลย
พี่เต้เนี่ยก็ลุยหาหลักฐานกล้องวงจรปิด

คุณแตงโมตกน้ำบริเวณท่าเรือเทเวศ
แล้วเมื่อวานนี้ไปเน้นการตรวจสอบกล้องวงจรปิด

จะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของหน่วยงานบำรุงสะพานพระรามเจ็ด

ซึ่งจะเป็นช่วงก่อนถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่นะครับ
มุ่งหน้าไปสะพานพระรามแปดครับ
ในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีแต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเวลาในกล้องเนี่ยมันจะช้าจากเวลาจริงไปสิบสามนาทีนะครับ
ส่วนอีกภาพหนึ่งจะเป็นช่วงสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาทีเป็นขากลับแล้วผ่านกล้องตัวเดิมเลยลอดใต้สะพานพระรามเจ็ดมุ่งหน้าไปทางท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
มุมนี้ยังจะมีกล้องวงจรปิดอยู่บนสะพานพระรามเจ็ดครับจะเห็นช่วงที่เรือเนี่ยแล่นลอดใต้สะพานไปครับ
ตรงมุมนี้คุณมงคลกิจอยากจะให้สังคมเนี่ยช่วยดูหน่อย ช่วยกันดูเงาสะท้อนช่วงที่เรือเนี่ยแล่นผ่านแสงไฟไป ค่ะ

มันจะมีช่วงที่ผ่านผ่านแสงไฟที่สะท้อนกันในน้ำไปนะ

อยากจะยืนยันว่าคุณแตงโมอาจจะไม่ได้พลัดตกเรือ
จากช่วงกลางแม่น้ำใกล้กับสะพานพระรามเจ็ด
ส่วนข้อมูลของตำรวจเนี่ยบอกว่าผ่านจากจุดนี้ไม่กี่เสี้ยววินาที
แต่มุมกล้องวงจรปิดตัวดังกล่าวมันสิ้นสุดเพียงแค่นี้ครับ

แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งคือตอน ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
คาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่คุณตังโมตกจากเรือไปแล้ว
แล้วก็เห็นเรือขับวนหาอยู่หลายรอบ
คุณมงคลกิจบอกว่าหลังจากได้มาลงพื้นที่ดูกล้องวงจรปิดรอบนี้
เชื่อตามเดิมเลยคือก่อนนั้นเนี่ยพี่เต้เคยบอกแล้ว

ถึงแม้จะมีกระแสข่าวว่ากล้องวงจรปิดที่กฟผบันทึกภาพวินาทีที่ตกน้ำได้
แต่ส่วนตัวได้ดูแล้วแต่ยังไม่ชัดเจน
ภาพกล้องวงจรปิดที่ท่าเรือเทเวศยังมีความชัดเจนเนี่ยมากสักกว่าอีก
จึงตั้งทงไว้ก่อนว่าคุณแตงโมเนี่ยตกแถวท่าเรือเทเวศ

นี่ท่าเรือเทเวศตรงนี้ค่ะที่พี่เต้บอกว่ามันเป็นจุดตกของคุณแตงโมนะคะ
กลมสีแดงทีนี้คือกล้องวงจรปิดผ่านจากท่าเรือเทเวศไป
ก็จะเป็นลักษณะเป็นโป๊ะให้อาหารปลาที่วัดเทวรัฐกุญชร
ตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งที่ไปรับ
ทีนี้พอไปนับจำนวนคนตรงนั้นอ้าวจากหกเหลือห้าแล้วอะ

และอีกหนึ่งเหตุผลที่คุณมงคลกิจบอกว่าเชื่อว่าคุณตังโมเนี่ยตกแถวท่าเรือเทเวศ

ก็เพราะว่ากล้องวงจรปิดที่มาตรวจสอบบริเวณสะพานพระรามเจ็ด
ตอนสี่ทุ่มยี่สิบเก้านาทีก่อนที่คุณแตงโมจะตกเรือ
เต้บอกนะครับไม่เห็นขับเร็วเลยจึงมีความเป็นไปได้น้อยมากที่คุณตังโมจะตกน้ำครับ
และถ้าหากว่าตำรวจออกมาสรุปคดีว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอุบัติเหตุ
แล้วถ้าญาติไม่พอใจหรือยังติดใจกับสาเหตุการตาย
ตัวเขาเองนี่แหละแล้วก็พักไทยศิวิลัย
พร้อมที่จะสนับสนุนช่วยไขข้อข้องใจด้วยเช่นกันครับ

ไปก่อนเป็นไปตามนี้ไปก่อนเขาเรียกแบ่งงานกันทำแล้วสุดท้ายในการสู้คดีถ้าต้องสู้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจัดทีมให้
ทั้งหมด จนถึงตอนนี้ยังมั่นใจว่าเป็นการฆาตกรรม เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมไหมครับพี่ น่าจะเก้าสิบแปดละ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด
เพราะว่าได้เห็นพยานหลักฐานในส่วนของ ที่ปล่อยคลิปออกมาบอกว่าเป็นของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
แล้วก็มีเหมือนน้ำหมุนน้ำหมุนมาจากด้านล่างซึ่งไม่มีลักษณะเงาของมนุษย์ที่โดดลงไป
คือถ้าเกิดว่าฟังแบบนี้เนี่ยคุณเต้ไม่ได้สนใจตำรวจแล้วนะว่าจะหาหลักฐานอะไรยังไง
เพราะว่าคดีนี้คนที่เป็นโจทย์ร่วมกับคุณแม่ก็คือทนายกฤษณะ
เพราะฉะนั้นพี่เต้ก็จะเข้ากระบวนการนี้แหละไปทางนี้แหละค่ะ
คดีนี้เป็นคดีอาญานะคะต่อให้อายการสั่งไม่ฟ้องเจ้าทุกข์หรือว่าผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นโจทย์ร่วมก็สามารถไปฟ้องต่อสารเองได้
หลักฐานต้องมีความน่าเชื่อถือมากนี่เป็นที่มาที่ไปว่าทำไม
ต้องไปหาหลักฐานให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะกล้องวงจรปิด

เพราะว่าโอ้โหอุตส่าห์ทำหนังสือขอไป

ขอภาพกล้องวงจรปิดหน่อยเพราะเชื่อว่าไอ้กล้องตัวนั้นเนี่ยชัดแน่

ปรากฏกรฟภไม่ให้ครับให้แค่ตำรวจนะ

หลักฐานแบบนี้เนี่ยทำไมไม่ให้ผู้แทนประชาชนบ้างล่ะ
พี่เต้บอกว่าให้ตำรวจกับให้รองอธิบดีกรมเจ้าท่า

ไปขอกรมเจ้าท่า ไปขอกรมเจ้าท่า
อืมนี่แหละฮะแล้วพี่เต้ก็บอกว่า
ไม่ได้มีการดัดแปลงข้อมูลในคลิป
มันไม่ยุติธรรมนะนี่มันราชการนะ
พี่เต้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะ